ดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่หมู่บ้านครูเดือตำบลจาระแม

จุดนี้ค่ะน้ำยังคงท่วมสูงนะคะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ก็ไปรอรับเงินช่วยเหลือนะคะจากคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ครอบครัวละห้าพันบาทชาวบ้านเขาก็ดีใจนะ
เขาบอกว่าเงินห้าพันบาทช่วยต่อชีวิตเขา
ทำประโยชน์ได้มากทีเดียวติดตามเรื่องราวนี้นะคะ
จากรายงานของคุณบงกฎจุ้ยนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

พื้นที่อื่นๆค่ะโดยชาวบ้านจะต้องนำ
เอกสารการรับเงินที่ทางมูลนิ

ของพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับ

ที่ภูเดือนะคะชาวบ้านบอกว่า
มีสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าระดับ

สูงขึ้นอย่างไรก็ตามพูดถึงเงินจำนวน ห้าพัน บาท
หลายครอบครัวบอกว่ามันอาจจะไม่พอเกี่ยวกับเรื่องเอาไปซ่อมแซมบ้าน
แต่ว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้